มาจ้าตลอดตลาดวันนี้จะพาไปเช็คราคาสินค้าดูซิว่าวันนี้จะมีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ

ยังคงที่อยู่ทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชม
หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ มาดูรา
ผักกันบ้างค่ะผักกาดขาววันนี้อยู่ที่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนก็สิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักชีไทยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็
พริกจินดาแดงอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาของกรัม